ส่วนที่นี่ก็เหมือนกันค่ะเรื่องราวความอาถรรพ์

ที่วัดมะพร้าวสูงจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
ที่เมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
คนแถวนั้นบอกว่าที่หน้าวัดจะเป็นทางโค้ง
จะมีผีอยู่สามจุด จุดแรก
จุดที่สองจุดที่สามพีคสุดคือผีเปรต
นี่ค่ะคุณผู้ชมแล้วทีมข่าวเนี่ย

ท่านเจ้าอาวาสเป็นคนให้ข้อมูล
แล้วก็พาทีมข่าวไปชี้จุดที่บอกว่าเจอผีเปรต

คือเราก็ถามย้ำนักข่าวของเราว่า
จริงคือหมาหอนแบบนั้นจริงเหรอเขาบอกใช่

ไม่ได้ไปใส่เสียงใส่เอฟเฟคอะไรทั้งสิ้น

จะมีเหมือนโกรธเก็บกระดูกคนเสียชีวิตนะคะเรียงรายอยู่

เนี่ยเสียงเมื่อวานคุณนำโชคบุญชูไปอะ

ทีแรกเราเอ๊ะใส่เสียงหมาหอนมาให้ดูน่ากลัวหรือเปล่า
คุณนำโชคบอกไม่ใช่เลยพี่ผมเนี่ยคุยคุยกับท่านเจ้าวาดอยู่ หอนขึ้นมาเลย วัดมะพร้าวสูงอยู่ในพื้นที่ตำบลทุ่งโพอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธา
นี่ค่ะสามจุดที่เขาบอกว่าโอ้โหหลอนจริงจริง

มีอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวทำเป็นภาพให้ดูนะคะ
มีทั้งคนในพื้นที่ทั้งท่านเจ้าอาวาสเองให้ข้อมูลนะคะ
จุดแรกก็คือจุดที่มีผู้ชายคนหนึ่งขับรถกลับบ้านนะคะ
กับแฟนตอนดึกแล้วเจอผีผมยาวแลบลิ้นไล่ตามอะค่ะ
จุดนี้เป็นจุดที่ตั้งศาลเจ้าพ่อขุนด่านนะคะ
จุดที่สองห่างจากจุดแรกห้าร้อยเมตร
ก็คือเป็นจุดสะพานเด่นรังเป็นจุดที่ชาวบ้านบอกว่ามีผีผมยาว
ยืนอยู่บนหัวสะพานแล้วก็ชอบกวักมือเรียก

จุดที่สามห่างจากสะพานเด่นรังมาหนึ่งกิโล
ตรงนี้ผีเปรตเลยค่ะก็คือที่วัดมะพร้าวสูงนั่นเองค่ะ
จุดแรกเนี่ยนะคะทีมข่าวไปถามร่างทรงประจำหมู่บ้าน
ที่ชื่อว่าหมอหนึ่งหมอหนึ่งบอกว่าตรงนั้นเนี่ย
เป็นผียายคืนกับผียายมาค่ะ
ใส่ชุดไทยสีฟ้ากับใส่ชุดขาว
อยู่ตรงนั้นมาหลายสิบปีแล้ว
ยายคืนกับผียายมาชอบหลอกคนค่ะ
เป็นผีบริวารของเจ้าพ่อขุนด่าน
โดยเฉพาะคืนวันพระคืนวันพระจันทร์เต็มดวง
คือจะชอบมาปรากฏให้คนเห็น

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปมีรายการล่าท้าผีรายการหนึ่ง
ก็ลงพื้นที่ไปพิสูจน์ผีไปเฟซบุ๊กไลฟ์
ก็คือในคลิปจะเริ่มตั้งแต่สะพานที่มีคนเล่าว่าเจอวิญญาณ
เป็นผู้หญิงเขี้ยวยาวมาขวางถนนเอาไว้
บางคนเห็นว่าวิ่งตามรถทำให้คนที่ขับรถตกใจ
ควบคุม รถไม่ ได้ขับรถ ตกข้าง ทาง ก็มีวัดมะพร้าวสูงนี่ แหละครับ

ในเพจเนี่ยได้ลองพิสูจน์นะคะ
ว่ามีวิญญาณจริงหรือเปล่า
จังหวะนั้นนะคุณผู้ชมทีมงานมีอาการแปลก
ร้องไห้เสียงดังแล้วก้มลงไปกับพื้น

ถอนมาเลย จุดเทียนมาจุดเทียนมา
เนี่ยค่ะเป็นทีมงานที่เขาไปถ่ายรายการท้าพิสูจน์ผีอ่ะเขาถ่ายทอดผ่านทางเฟซบุ๊กทีมงานอยู่ดีร้องแบบนี้จนเขาต้องหยุดนะคะทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับน้องคนนี้ที่มีอาการน่ะนะคะชื่อน้องแฟรงค์อายุ๒๐บอกว่าก็มากับทีมงานเมื่อคืน๒๔มิถุนายนยืนยันว่าไม่ได้แกล้ง
ไม่ได้เสแสร้งทำไปเพื่อเรียกเรตติ้งนะคือระหว่างที่ทีมงานกำลังจุดธูปน้องแฟรงค์บอกว่ามีอาการปวดท้องหนักมาก เหมือนกับมีใครมาขี่คอกดบ่ากดไหล่เหมือนมีใครมาขึ้นคล่อมตัวเอง ตอนนั้นใจสั่นปวดหัวรู้สึกว่าหนักไปหมดหนักถึงขั้นล้มลงไปกับพื้น แครับ อืมครับ ต่น้องแฟรงค์ยืนยันว่าคือรู้สึกตัวนะ ที่พูดออกมา

พอจังหวะนั้นครับผมแบบรู้สึกแบบใจคอไม่ดีแบบมึน
หัวแบบหน้ามืดเลยครับจังหวะนั้นผมก็ล้มลงตรงนั้นเลยครับ
ปวดหัวมากครับเหมือนพวกมาบีบสมองอะไรอย่างนี้ครับ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับ ป้าศรีอายุห้าสิบห้าปีเป็น
ชาวบ้านหมู่สามบ้านอยู่ใกล้กับหัวสะพานเด่นรัง
ก็เล่าให้ทีมข่าวฟังว่าป้าเองเนี่ยนะได้ยินแล้วก็เห็นหลายครั้งเลยที่สะพานตรงนี้
เพราะว่าสะพานตรงนี้เกิดอุบัติเหตุตั้งแปดครั้งแล้วนะคะ
แต่จุดนี้ไม่มีใครเสียชีวิตแต่ว่าเกิดอุบัติเหตุ
แล้วคนที่ประสบเหตุก็มักจะเล่าให้ฟังว่าเห็นผู้หญิงผมยาวนั่งอยู่ที่หัวสะพาน
บางครั้งยืนอยู่ข้างทางแล้วกวักมือเรียก
คนที่เห็นส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายค่ะผู้หญิงจะไม่ค่อยเห็นนะคะ
จุดนี้เคยนำร่างทรงมาทำพิธีก็บอกว่าเห็นเป็นผู้หญิงเขาอยากจะไปจากที่นี่ค่ะ
มีคนหมอหมอร่างทรงเขาบอกว่า
เขามาลำอะมาลำมาลำเซิงแก้บนอะ เขาบอกเขาเห็น เขามาขออะไรส่วนบุญอะไรอย่างเงี้ย
เขาอยู่มาเขาบอกเขาอยู่มานานแล้วโค้งเนี้ย
อืม อยู่มืดแล้วเขาก็บอกว่ามืดไม่แจ้งก็ทิ้งจะได้ไป
เขาว่าอย่างนี้เขาบอกว่าเห็นผู้หญิงเดินอยู่แต่มันเกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก
อยู่อยู่รถมอเตอร์ไซค์ขี่มากับเด็กมันก็มีเกิดไฟลุกไหม้ทั้งคันเลย แล้วแต่
แต่ไม่มีคนตายสักที ตรงนั้นอะ แล้วมีรถ โรงงานรองเท้า
รีบอกกันนะวิ่งลงไปในทุ่งนานั่นน่ะแล้วก็ไปถามเขา
เขาบอกว่าหลบคนผู้หญิงเดินอยู่โบกเงี้ยคราวนี้ ก็มันก็มีเรื่อยมา
แล้วเคยมีคนเล่าให้ฟังไหมว่าตรงนู้นก็เจอ
เคย ตรงตรงมาจากป่าพริกนะ เขาก็บอกเดินอยู่อืมเห็นเดินอยู่
เดินแล้วก็หายไป เห็นเดินขึ้นหน้ามา
พอมาขับรถมอเตอร์ไซค์มาใกล้ๆมันก็หายไป
แต่พวกผู้หญิงจะไม่ค่อยเห็นแต่ผู้ชายอาจจะเห็นน่ากลัว
ส่วนใหญ่ผู้ชายเห็น เห็นเป็นภาพน่ากลัว

ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับท่านเจ้าอาวาสอีกรอบนึงนะคะ
พระครูอุทิศธรรมคุณหรือพระอาจารย์มยมท่านเจ้าอาวาสวัดมะพร้าวสูงค่ะ
ท่านเจ้าอาวาสก็พาเดินดูเลยค่ะ รอบวัดจุดไหนมีผีตรงไหนยังไงบ้างนะคะ
คือก่อนหน้านี้ท่านบอกว่าเจอผีเปรตแต่ไม่เฉพาะท่านเจ้าอาวาสเท่านั้นนะที่บอก
ว่ามีเนรก็เจอพระบวชใหม่ก็เจอคือเจอผีเปรตหลอกคือพระเจอกันหลายรูปเลยอะค่ะ
แล้วก็บอกด้วยว่าหลังวัดที่เป็นป่าช้าเก่าหลายปีมาแล้วนะคะได้สร้างกุฏิไม้อยู่หลังหนึ่ง
ตอนนี้ปล่อยให้ซุดโทรมไปแล้วพระไม่กล้าอยู่เพราะพระรูปไหนไปอยู่เจอผีประจำค่ะ
ก็บอกว่าเห็นผีบ้างก็บอกว่าได้ยินเสียงวีดวีดขึ้นมานะคะ
มีเนรที่เห็นนะคะเนรบอกว่ากำลังจำวัดอยู่กลางดึก
ได้ยินเสียงร้องเหมือนเสียงวีดเนี่ยนะแบบเสียงลากยาวเลยนะตกใจ
เสียงอะไรพอเปิดหน้าต่างดูเปรตตัวสูงยืนอยู่ใกล้ใกล้กับปล่องเมน
แล้วก็ส่งเสียงร้องเนรตกใจมากเอาผ้าห่มมาคลุมหัว
น้องเนรน้องเนรน้องเนรบวชเนี่ยเพิ่งมาสองสามวันเนี่ยว่าหลวงพ่อ ตอนเช้าเขามาบอกหลวงพ่อ
แต่ที่เนรไม่ค่อยดูหนังสือหา
คนพวกนี้ ไอ้คนไอ้สิ่งที่ให้มาเห็นเนี่ยเขาเจาะจง
เขาไม่เขาไม่สามารถให้เห็นกับทุกคนได้
แต่เรื่องนี้ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้
ก็คุณภาคภูมินั่นแหละท้านักข่าวของเรา
ใช่ฮะว่าให้ไปอีกทีวันพระ
อยากให้ลองไปดู แต่แต่ไม่ได้ลบหลู่ ค่ะ

เห็นชาวบ้านเขาบอกว่าวันพระจะเจอกันทุกที

วันที่ยี่สิบแปดนี้วันอาทิตย์นี้นะครับ